มาดูตัวอย่างของหนึ่งในธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
สามารถที่จะลดต้นทุนประหยัดเวลาประหยัดกำลังแรงงานได้
ผมกำลังพูดถึงธุรกิจของทูบหอมไหว้พระครับอินมงคล
จากเดิมนั้นต้องพึ่งแรงงานเป็นหลัก

ไม่ค่อยจะมีคนมาทำธุรกิจประเภทนี้เท่าไหร่

ดังนั้นต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย
และสามารถจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสขึ้นมาได้
ติดตามจากรายงานโดยคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
แรงงานประจำโรงผลิตทูปอินมงคล
กำลังซอยไม้ไผ่เพื่อนำไปทำก้านทูบ
โดยใช้เครื่องซอยไม้ที่คุณพ่อของราเชนอินมงคล
เจ้าของทูบอินมงคลคิดค้นขึ้นเองเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เครื่องซอยไม้สามารถทำก้านทูบได้ สามร้อย กิโลกรัมต่อวัน
ขณะที่แรงงานคนทำได้เพียง สี่สิบแปด กิโลกรัมต่อวันเท่านั้น
สามารถลดเวลาการทำงานได้ถึง หก เท่าตัว

เราเป็นที่แรกที่ทำการผลิตขึ้นมาเอง
แล้วเราใช้เวลาในการพัฒนาอยู่ประมาณเกือบสี่ปี
เครื่องจักรลด เอ่อเวลา ลดค่าแรง แล้วก็เพิ่มมูลค่า
คือว่า อย่างที่เราต้องการเพิ่มกำลังการผลิตของไม้ก้านธูป
เมื่อก่อนเราใช้แรงงานทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านในการผลิต
แต่ณปัจจุบันเราใช้กลุ่มชาวบ้านแค่ประมาณหนึ่งหมู่บ้าน
ก็สามารถผลิตไม้ก้านธูปได้เยอะ
ราเชนยอมรับว่าการใช้เครื่องจักรผลิตทูบ
ช่วยลดต้นทุนและลดปัญหาด้านแรงงานได้เป็นอย่างดี
ขั้นตอนการทำทูบอินมงคล
จะมีทั้งแบบผลิตจากเครื่องจักรและผลิตด้วยวิธีดั้งเดิม
โดยนำก้านทูบมาชุบกาวและขี้เลื่อยตามสูตร
ทั้งหมดสี่รอบเพื่อให้ได้ความหนาที่พอดี
จากนั้นนำไปตากแดดหนึ่งวันแล้วย้อมหางทูบให้เป็นสีแดง
ตากแดดอีกครั้งประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นค่อยนำมาหีบห่อตามขนาดที่ตลาดต้องการ
ปัจจุบันทูปอินมงคลผลิต หนึ่งร้อย ตันต่อเดือน
มีมูลค่าประมาณ สอง ล้านบาท
โดยตลาดส่วนใหญ่เป็นตลาดเดิมในประเทศ
และเพื่อให้สอดคล้องกับตลาดยุคใหม่
ธูปหอมอินมงคลจึงได้ลงทุนเครื่องจักรค่ะ
เพื่อที่จะผลิตธูปหอมสปานะคะ
ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า
จากเดิมธูปไหว้พระอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท
แต่ว่าธูปหอมสปาอย่างนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาทค่ะ แม้ว่าปัจจุบันราเชนจะผลิตธูปสปาในสัดส่วนร้อยละสิบของการผลิตทั้งหมดแต่มูลค่าจากการขายกลับสูง
กว่าอย่างเห็นได้ชัดจากตลาดทูปสปาที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ตู้สปาเป็นตลาดที่สำหรับต่างประเทศ

อย่างเช่นที่ผมเดินทางไปประเทศจีนนะครับที่เซินเจิ้น
ก็ทางประเทศจีนก็มีความสนใจสินค้าเรา
แต่ณตอนนั้นเรายังไม่สามารถผลิตได้
เราเลยกลับมาพัฒนา ทั้งเครื่องจักรวิธีการผลิต
และคนงานด้วยเพื่อให้สามารถทำการผลิตได้
ซึ่งตอนนี้เรากล้าพูดได้ว่าเราสามารถผลิตได้เองแล้วครับ

ทูปอินมงคลประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน
เพราะมีจุดเด่นด้านกลิ่นและคุณภาพของสินค้า
ที่สำคัญการนำเครื่องจักรมาใช้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ทำให้ปีนี้ทูปอินมงคลจะส่งออกสินค้าไปตลาดต่างประเทศมากขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน